ท้องร้องหิวข้าวมากเลยทีมงานมีอะไรกินเปล่าวันนี้
พี่ออนนี่จัดมาหน่อยค่ะ อะไรอะ อุ้ยไข่เจียวน่าทานมาก
อยากให้กล้องซูมเข้ามาหน่อยว่ามันน่ากินน้ำลายไหลขนาดไหนคุณผู้ชมค่ะ
มื้อกลางวันเมนูง่ายอิ่มอร่อยสบายท้องขนาดนี้
ข้าวไข่เจียวฟูแบบนี้เลยแล้วต้องเป็นไข่เจียวกุ้งสับด้วยนะ
แล้วมาอย่างเดียวไม่ได้คุณดูต้องมีพริกน้ำปลา

เขาเรียกน้ำปลาพริกเอออะไรก็แล้วแต่แหละแต่แบบข้าวสวยร้อน
เข้ากับไข่เจียวเมนูง่ายแล้วบอกเลยว่า
เจียวไข่กันเลยคุณผู้ชมค่ะนี่
น้องก็เลยฉลองด้วยการลงมือทำข้าวไข่เจียวกุ้งสับ
แล้วก็เสิร์ฟลงไปบนโต๊ะแบบนี้ค่ะเสิร์ฟลงไปบนโล่ฉ่ำไปเลย
เท่านั้นยังไม่พอคนไทยแท้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์
กินคู่กับน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลานี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ของเด็ดของดีเห็นแล้วแบบกลืนน้ำลายเอื้อกเลย แล้วหอมมากตอนนี้
อยากชิมให้ใครตัวแทนชิมไหมล่ะ ดิฉันนี่แหละค่ะ
ตัวแทนหมู่บ้านนะคะไหนน้องลิซ่าเขาแบบว่าผลักดันซอฟพาวเวอร์ตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวร้อนคุณผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
มันหอมมาก พี่แม่ที่อยู่อยู่ตอนนี้ตั้งเตาเลย แล้วอร่อยมาก
ตั้งเตาแล้วก็ดูบันเทิงไทยรัฐไปด้วยนะ

เดี๋ยวจบรายการแล้วเราไปไหนพี่พลอย จบรายการเราไปไหน จบรายการแล้วเราไปหาข้าวไข่เจียวกินแบบลิซ่ากันดีกว่า เอาจริงๆนะ เออ เออ